สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายพื้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานคงจะได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นกันบ้างแล้วนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปน่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองอยู่ในห่วงเวลาที่มวลอากาศเย็นกำลังแผ่มาเยือนเมืองไทยของเรา
แล้วก็มีกำลังค่อนข้างแรงด้วยแน่นอนครับ
จากพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางจะได้สัมผัสอากาศเย็นแล้ว
ภาคใต้ต้องระวังสถานการณ์ฝนที่อาจจะตกหนักมากยิ่งขึ้น
มีจุดไหนบ้างมาติดตามกันนะครับ
ทีวีอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกราฟิกนี้นะครับ
สีน้ำเงินน้ำเงินคือมวลอากาศเย็นที่มีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง
สังเกตว่ามีการย้อยลงมาในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศ
โดยเฉพาะบริเวณประเทศเวียดนามย้อยลงมาเกือบถึงบริเวณตอนล่างของประเทศเวียดนามเลยทีเดียวนะครับ
และแน่นอนครับการย้อยลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับก็ส่งอิทธิพลความหนาวเย็นมาถึงเมืองไทยของเราด้วย
โดยเฉพาะช่วงวันจันทร์วันอังคารนะครับมวลอากาศเย็นนั้นจะถือว่าลงมาแรงที่สุด
นั่นก็หมายความว่าในช่วงดังกล่าวนั้นน่าจับตาเรื่องของความหนาวเย็นที่จะเกิดขึ้น
ทีนี้มาดูความหนาวเย็นที่มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
คาดการณ์ต่อไปจนถึงวันจันทร์เปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน

คือบริเวณที่มีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต
เมื่อวานนี้ยังอยู่เหนือเมืองไทยของเราอยู่เลยนะครับ
แต่ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เพราะว่ามีการแผลลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนในบางแห่งแล้ว
ต่ำสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
แต่ว่าคำนวณต่อไปในวันพรุ่งนี้ก็พบว่า
ยิ่งขึ้นทั้งพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน

ต่ำสุดอาจจะอยู่ที่ประมาณสิบกว่าองศาเซลเซียตเท่านั้น
ส่วนบริเวณตอนกลางและกรุงเทพมหานคร
ก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบต้นนะครับ

เราจะได้เจอกับอากาศหนาวลมเย็นแบบนี้หรือไม่
แน่นอนครับเมื่อบริเวณทางตอนบนต้องเจอกับลมหนาวแบบนี้
ตอนล่างสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของฝนนั่นเองนะครับ
เพราะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นมรสุมฤดูหนาว
อกจากจะหอบเอาลมหนาวมาแล้วนะครับ
เหนียวนำทำให้ความชื้นต่างในบริเวณทะเลนั้นลอยตัวขึ้นกลายเป็นก้อนเมฆ
อย่างที่เห็นแล้วครับว่าจะมีลักษณะการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนเป็นทางยาวผ่าน
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่าง
ในระยะนี้จะมีฝนตกชุกหน่อยแต่ว่าจุดที่ฝนตกหนักจริง
อย่างที่เห็นในภาพนะครับก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
จังหวัดนาราธิวาสจังหวัดปัตตานีสงขลาบริเวณดังกล่าว
ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
เพราะว่าจากการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมบริเวณดังกล่าวนั้น

ซึ่งอาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
จังหวัดเหล่านี้ครับนี่คือประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาต้องระวังนะครับ
นครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
ต้องระวังเรื่องของภัยทางธรรมชาติที่จะตามมา
และนอกจากเรื่องของฝนแล้วคลื่นครับ
ตั้งแต่วันที่๒๐ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่๒๕
คลื่นลมนั้นมีกำลังแรงนะครับสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือที่เจาะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กนะครับ
ระยะนี้ควรที่จะงดออกจากฝั่งไปก่อน
เพราะว่าไม่ฉะนั้นอาจจะเกิดอันตรายได้
นี่คือทั้งหมดของการคาดการณ์พยากรณากาศ
ของทีมข่าวพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ